นี่ก็เมาแล้วฮะมีผู้ชายคนนึงเมาแล้วอารวาสนะครับ
แล้วก็ไปสาดน้ำก๋วยจั๊บใส่ลูกค้าที่นั่งกินในร้าน
บอกไม่พอใจร้านคือเขาไม่พอใจร้านนะ ค่ะ
แต่ลูกค้าผู้หญิงที่โดนน้ำก๋วยจั๊บเข้าไปเนี่ยเขาไม่เกี่ยวข้องด้วย
แต่โดนเข้าไปนะฮะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ

นี่ฮะเป็นร้านก๋วยจั๊บที่นครพนมนะฮะ
ผู้ชายในคลิปเนี่ยที่ได้ยินจากเสียงเนี่ยนะฮะ
เสียงนี่ก็แบบลักษณะเมาเลยล่ะ
ไป เอาเรื่องกับทางร้านหาว่าทางร้านเนี่ยเขาลวกเส้นก๋วยจั๊บเนี่ยไม่สุก
ต่อว่าด่าทอจะเอาเรื่องอะไรกับทางร้านคุณก็ว่ากันไป

แต่พูดไปพูดมาเนี่ยฮะคว้าชามที่มีพวกน้ำก๋วยจั๊บนะครับ
ปึ้งเข้าไปนี่ทีนี้อันนี้ลงพื้นก่อนนะแต่ว่าจังหวะตรงนี้นะฮะ

แล้วน้ำก๋วยจั๊บนี่เข้าหน้าเขาเลยนะครับทุกผู้ชมครับลูกค้าผู้หญิงนะฮะ

ร้องกันแบบเสียงดังลั่นเลย
แล้วเขาก็ต้องพาไปล้างกันนะ
โดยเฉพาะมันเข้าตาด้วยเดี๋ยวจะมีคลิปอีกคลิปนึงนะฮะ
ตอนที่น้องผู้หญิงที่ถูกน้ำก๋วยจับเข้าไปเนี่ย
เขาไปล้างเนื้อล้างตัวเอาน้ำมานี่ต้องมาช่วยกัน

พร้อมกับข้อความระบุว่าคนนี้เก่งมาจากไหนเอาเข้าคุกไม่ได้
เมาแล้วกลางอลวาดหน้าร้านก๋วยจับนครพนมตรงข้ามผับ
สาดก๋วยจั๊บใส่หน้าน้องใครรู้จักเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
นี่ฮะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับ
เป็นร้านก๋วยจั๊บในตัวเมืองนครพนมทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับ
แล้วก็ได้คุยกับทางเจ้าของร้านก๋วยจั๊บนะฮะ
ซึ่งทางร้านเนี่ยให้ข้อมูลบอกว่าเจ้าของร้านกับลูกค้าที่ปรากฏในคลิปตอนนี้
เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วนะเข้ามารับผิดชอบเรียบร้อยแล้ว
คนก่อเหตุชื่อเอ็มนะครับอายุสามสิบสี่ปี
บ้านอยู่ในเขตเทศบาลเมืองนครพนมนี่แหละ
เขาให้ข้อมูลบอกว่าเขาขอยอมรับผิดแบบลูกผู้ชาย
ขอโทษสังคมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนั้นเขาเมา
แต่ไม่ได้เมาจนขาดสติไม่ได้โชว์กลางอย่างที่เป็นข่าว
ขณะเกิดเหตุเนี่ยเขาออกมาจากสถานบันเทิงแล้วเข้าไปสั่งก๋วยจั๊บกิน
แต่เกิดความเข้าใจผิดกับเจ้าของร้านเพราะว่าเอ็มเนี่ยบอกว่า
ผมเนี่ยไปทักท้วงทางร้าน ว่าลวกเส้นก๋วยจั๊บไม่สุก แล้วเจ้าของร้านเนี่ย
แสดงอาการไม่พอใจก็เลยมีปากเสียงกันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยฮะ เอาน้องเอาน้ำก๋วยจั๊บ
ไปลาดใส่ชาวบ้านเขาเนี่ยคือเขาบอกเขาก็ขอโทษก็แล้วกันขอโทษยอมรับผิดแบบลูกผู้ชาย
มีการเจรจากลายเกลี่ยกับทุกคนที่ได้รับผลกระทบจนเป็นที่พอใจเรียบร้อยแล้ว
สพเมืองนครพนมบอกว่าได้เรียกตัวผู้ชายคนนี้มาสอบปากคำและแจ้งข้อหาเรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยไม่มีเหตุอันควรเปรียบเทียบปรับไปเป็นเงิน หนึ่งพัน บาท
ส่วนเรื่องการชดใช้เยียวยาให้กับน้องที่เขาได้รับผลกระทบ
ก็มีการเจรจาพูดคุยกันระหว่างคนก่อเหตุกับคนที่บาดเจ็บไปเรียบร้อยแล้ว ค่ะ